ซอลมีโปรแกรมสำคัญนะครับที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชมกัน
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้ามกราคมกับรายการชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งไทยนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าอาเซียนในกีฬาฟุตซอลแล้วก็เป็นตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้
ล่าสุดมิเกโรดิโก้คุมทีมซ้อมอย่างต่อเนื่องแล้วก็บอกว่าจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สาม นัดเพื่อตัดตัวนักเตะครับ
ตอนนี้ก็ยังคงฝึกซ้อมกันอยู่นะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็โปรแกรมออกมาเป็นที่เรียบร้อย
อุ่นเครื่องสามนัด สิบเจ็ด มกราคมเจอกับกรมทางหลวงทีมในฟุตซอลลีกนะครับลีกสูงสุด
มกราคมเจอกับทีมชาติลาวแล้วก็ยี่สิบเอ็ดมกราคมพบกับทีมรวมดาราฟุตซอลลีก
ซึ่งมิเกลก็จะดูฟอร์มผู้เล่นใน สาม เกมนี้ตัดตัวให้เหลือ สิบสี่ คนสุดท้าย
โดยรอบแรกจะตัดจาก ยี่สิบ นะครับให้เหลือ สิบหก คนก่อนจะแข่ง หนึ่ง สัปดาห์
รอบสอง ตัดให้เหลือสิบสี่คนก่อนแข่งสามวันตามธรรมเนียมครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมมี เจ็ด ชาติเข้าร่วมการแข่งขันครับ
ส่วนรอบรองครับแข่งวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็รอบชิงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันครับ